เขาเชื่อว่าเจ้าทองเนี่ยมาให้โชค

นี้อยากอยากเพ่งดู เอออยากดู อยากดู ยัง เอาภาพมา อยากดูปะ ดอมอยากดูปะ ภาพมายัง ไปดูเลยไปดู เอาเข้าที่ เอาเข้าที่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก เฮ้ยน้ำแข็ง
จับงี้เลยนะ พี่เอางี้บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสาม จบแล้วเขาเนี่ย ไม่ได้
บ้ากบสีทองอย่างนี้มันต้องมีที่มาที่ไป

คือมันมีที่มาที่ไปเพราะอะไรรู้ป่ะ

ใหญ่อะ แล้วคือเขาให้มา

มีภาพตอนสิบตัวไหมมีไหม

แล้วเขาเชื่อว่าเนี่ยคือเจ้าทองที่แบบจะมาให้โชค

มีตังค์ใช้ไม่ขาดมือต่างจากเมื่อก่อนไม่มีงานเข้า
เจ้าทองตัวนี้ยาวห้านิ้วหนักประมาณสี่ถึงห้าขีด
พี่พิรุณที่เป็นเจ้าของอายุสี่สิบสองค่ะ
ใครอยากไปดูแวะไปดูเจ้าทองได้นะพี่
ไปไหม ไม่ไป คือฝากถึงพี่ๆผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะครับ
ที่ส่งข่าวเข้ามาพวกกบพวกอะไรพวกนี้พอแล้ว
คือถ่ายมาเยอะหน่อยฮะ ถ่ายภาพเยอะๆนิดนึง ใช่ ไม่เอา

ตามอย่างนี้เลยนะตามอย่างนี้เลย